เอาอย่างนี้คุณผู้ชมจะพาไปดูเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นระหว่างที่เขาทำพิธีโนราโรงครู
เกิดเหตุการณ์กับผู้หญิงคนนี้คล้ายกับว่ามีองค์มาแฝงร่างค่ะ
เฮ้ย ดูสิมันน่ากลัวมากเลยคุณชิสาเห็นแล้วมันขนลุก กลิ้งไปกลิ้งมา โอ้ย
เฮ้ยกลัว กลัว เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น

เดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ฟังว่าอะไรเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ผมกลัวผมกลัว
รู้แล้ว ว่ากลัว กลัวได้จริงใจไหม

ฉันรู้แล้วว่าคุณกลัวคุณตั้งสตินิดนึงแล้วก็ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ
เนี่ยจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้เขามีท่าทางประหลาดดูเหมือนลักษณะกำลังคานกำลังคลานไปนะ
ทำพิธีนี้ขึ้นมาสำหรับคนที่นับถือโนราหรือว่าครอบครัวมีเชื้อสายโนรานะครับ
แต่คุณผู้ชมระหว่างทำพิธีมีสาวใหญ่คนนี้แหละ
เกิดอาการประหลาดลักษณะว่าไม่เดินแล้วขอลงไปเลื้อยลงไปคลาน
แต่ แต่ไม่ใช่งู เป็นจระเข้ค่ะ แต่ ยังไง เดี๋ยวนะ
ซึ่งชาวบ้านเขาบอกว่านี่แหละน่าจะเป็นปู่ตาทวดขุนดำมาแฝงร่าง
แล้วปู่ตาทวดขุดดำคือใครคืออะไร
คือจอราเข้ยักษ์นั่นเอง
นี่ไงตามภาพที่เห็นเราเห็นรูปปั้นจราเข้น่ะเห็นไหม
ใช่นะคะคือเรียกว่าจราเข้ยักษ์เนี่ยมีความยาวความกว้างเท่ากับคลองนางเรียมพอดิบพอดีเลย

แล้วสมัยก่อนเนี่ยเชื่อไหมว่ามีคนเคยเห็นตัวจริงด้วย
แล้วก็เชื่อกันว่าจราเข้ทวดขุนดำเนี่ยไม่เคยทำร้ายคนนะ

แต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากจะขอพรขอโชคขอลาบต่างเนี่ย
โดยเฉพาะเรื่องของการทำไร่นาจะให้ผลผลิตดี
แล้วท่านก็ยังช่วยปกปักรักษาให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข
ขอเงินขอทองก็เงินไหลมาเทมาอีกด้วย
เพราะฉะนั้นสายมูก็เลยชื่นชอบ
มากที่จะมากราบไหว้ถ้าใครมีโอกาสมาที่พัทธลุงเนี่ยนะ
มาที่ตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุนต้องมากราบไหว้ขอโชคจากท่านนี่แหละ
เราให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นเพียงแค่เศษเซี่ยวส่วนหนึ่งของพิธีกรรมเท่านั้น
แต่ชื่อท่านสะกดยากมากเลยเอาเป็นว่าเสิร์ชหาปู่ตาทวดขุนดำรับรองคุณเจอ
เป็นเรื่องความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับจราเข้นะ